คุณผู้ชมครับแม้ที่สุดแล้วจะไม่สามารถยื้อลมหายใจของนักแสดงหนุ่ม
คุณปอทฤษฎีเอาไว้ได้แต่เชื่อว่าการจักรไปของเขาในวันนี้
เป็นการจากไปเพียงร่างกายครับแต่ว่าความน่ารักความเป็นตัวตนของปทฤษฎี
จะอยู่ในใจรวมทั้งความทรงจำของทุกคนตลอดไปนะครับ
พี่น้องนักแสดงในวงการบันเทิงได้ร่วมถ่ายทอดความรู้สึกนี้กับพระเอกที่ชื่อว่าปอทฤษฎีครับ
เคยร่วมงานกันครับ ก็ถ่ายละครกันอยู่ในป่าตั้ง หกเดือนอะไรอย่างนี้ครับก็
ก็ค่อนข้างที่จะสนิทกันแล้วก็เป็นพี่คนหนึ่งครับ
ปอเนี่ยเป็นนักแสดงเพียงไม่กี่คนเท่านั้นแหละ
ว่าไม่ว่าจะกี่ปีที่ผ่านมาเนี่ย อาจจะมีหลายคนที่อาหมูรู้สึกว่า
เวลาชื่อเสียงเข้ามาเงินทองเข้ามาหรือหลายสิ่งหลายอย่าง
แบบมีหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาเนี่ยสายตาคนบางทีก็เปลี่ยนไป
ตาที่เด็กบางคนเวลาชื่อเสียงเข้ามาเนี่ยน้องหลายคนก็เปลี่ยนแปลงไป
จะโดยรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม แต่ปอเนี่ย เขาไม่เคยเปลี่ยน
หมูไม่ได้วัดจากที่เขาปฏิบัติต่อเราเขาปฏิบัติต่อผู้คนรอบข้างอย่างไร
ก็อย่างนั้นก็เลยรู้สึกว่าปอเป็นคนดีเป็นคนที่ดี
แล้วก็อาหมูรู้สึกผูกพันกับเขา ก็ได้คลุกคลีเล่นละครปอหลายเรื่องนะคะ
ถึงแม้จะไม่ได้เล่นเป็นแม่ปอแต่ว่าบทก็ต้องปะทะกันเยอะ
แล้วก็จะเห็นความอดทนของน้องชายคนนี้เลยว่าเป็นคนติดดินมากอะ
นั่งกับเสือนอนกลางดินกินกลางทรายยอมลำบากได้ทุกอย่าง
คือภาพทุกอย่างที่เขาเป็นคนอารมณ์ดีใส่ใจในการทำงาน
แล้วก็เป็นคนมีคุณภาพก็ยังติดอยู่ในใจเราตลอด
คือพี่ปอกับผมเนี่ยก็เป็นรุ่นแรกเป็นโภชีรุ่นแรกด้วยกันนะครับ
ก็ประมาณสิบ สิบสองปีได้เขาจะเป็นคนที่แบบว่า
อัธยาศัยดีชอบแกล้งเขาจะมีแบบว่าแบบมุกมุกของเขาอะครับ
คือทุกคนจะรู้แบบอะไรอย่างนี้ก็มีวิธีแกล้งแล้วก็เฮฮากันไปครับ
แล้วก็เป็นพี่ชายที่น่ารักครับต้องยอมรับครับว่าเป็นนักแสดงที่มืออาชีพอยู่แล้ว
คือเวลาทำจัดถ่ายละครอะไรอย่างนี้เขาจะเป็นคนทุ่มเทเป็นคนที่บอกว่า
อดทนมีมานะเป็นพี่ชายที่แบบว่าพร้อมที่แบบจะช่วยน้องช่วยน้องในเรื่องของการแสดงทุกอย่างในเรื่องส่วนตัวอะไรอย่างนี้ครับ
ถ้าใครได้รู้จักพี่ปอ เจอพี่ปอต้องรักทุกคนครับ จริงๆครับ
เพราะว่าพี่ปอเป็นคนน่ารักแล้วก็อัธยาศัยดีความจริงใจครับคือเวลาพี่ปอเจอใครก็จะจริงใจคุยด้วยเล่นด้วยอะไรอย่างนี้ครับ
ไม่ไม่หยิ่งไม่อะไรอย่างเงี้ยผมว่าน่าจะเป็นจุดนี้ทำให้ให้ประชาชนรักแล้วก็แบบว่าทุกคนชื่นชมในตัวพี่ปอ
แล้วก็ในด้านการด้านอื่นด้วยการแสดงการใช้ชีวิตอะไรอย่างนี้ครับ
จริงเห็นกันมาก็แปดเก้าปีแล้วนะ
ปอเองเนี่ยเขาก็มาช่วยงานการกุศลนะคะ

ตอนที่เราก่อตั้งใหม่ๆมาถ่ายเสื้อยืดให้

ก็คือว่าเป็น ถือว่าเป็นน้องชายที่เสมอต้นเสมอปลาย

ไปเที่ยวกับน้องปอตลกเขาเป็นคนน่ารัก
แล้วก็ไม่แบ่งชั้นวรรณะ
เป็นคนไม่ได้มองเลยว่าตัวเองคือปอทฤษฎี
พี่ปอเนี่ยน่าจะอยู่ตรงนี้

หรือการตรงเวลานิสัยหมอเป็นคนดีเกินเกินคนนะ
นี่เป็นเสียงของพี่น้องในวงการบันเทิง
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐทีวีได้สัมภาษณ์มาก่อนหน้านี้
ระหว่างที่คุณปอนนั้นรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ